ได้มีผู้ร้องมาร้องว่ารถขอไข่มอม้าเก้า

นี้น่าจะ น

น่าจะเข้าความผิดกฎหมาย
ตอนนี้ ดี เอส ไอ ได้สอบไปถึงเจต

นี้แล้วหรือยังอะคะ

นี้รอคอยแมชนี้มานาน

และแน่นอนมีแนวคิดที่ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงกับคดีรถหรู
แม้กระทั่งการคงอยู่ของกระบวนการ
ในการนำไปสู่การได้สมเด็จพระสังฆราชรูปใหม่นะคะ
เอาสรุปแบบเราง่ายนะคะคุณผู้ชมคือเรื่องรถน่ะผิด
ถึงสมเด็จช่วงหรือเปล่า แต่อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมว่าความศรัทธาไม่ได้รอกระบวนการกฎหมายนะคะ ตอนนี้สองท่านจะคุยกับ
ฉันในรายการคืนนี้สวัสดีอาจารย์ภัยบูลค่ะ

เอาอย่างนี้นะคะเรียนใช้สิ่งที่เร็วที่สุดถามเลยคือว่า
รถผิดยังต้องรอให้เขาชี้เหรอคะ?

นี่มันเรื่องความเหมาะสมความศรัทธาค่ะ

เพราะเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันมีข้อกฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจน
ว่าการครอบครองจะผิดหรือไม่เนี่ยต้องประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นผู้นำเข้าผิด

สมมติไม่สมมติอะผิดจริงที่ท่านว่าไป
ผู้ครอบครองผิดหรือไม่ต้องไปดูหลักกฎหมาย ค่ะ
ว่าผู้ครอบครองนั้นท่านทราบไหมว่าเขานำเข้ามาไม่ถูกต้อง

แปลว่าอาจจะชี้ว่าผู้ครอบครองผิดก็ได้ถูกไหมคะ?
ว่าจะไม่ผิดสำหรับผู้ครอบครองคือสมเด็จช่วง
มันจะล้านเปอร์เซ็นต์เอาตรงๆเลยนะ
เพราะว่าเรื่องครอบครองเอ่อการนำเข้าการจดประกอบอะไรเนี่ย
เราไม่ใช่เพิ่งมามาพูดตอนนี้
ครบถ้วนฮะว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
การซื้อการขายเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ
เพราะฉะนั้นจึงไม่มีปัญหาเรื่องการครอบครอง

ทางฝั่งกฎหมายของวัดล้านเปอร์เซ็นต์ว่ายังไงก็ไม่ผิดค่ะ
ก็เป็นความเห็นทางกฎหมายก็มีความเห็นได้ทั้งนั้นนะฮะ
แต่ในส่วนผมก็ต้องเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการ

เพราะว่าสมเด็จวัดปากน้ำท่านได้รับการเสนอนามนะฮะ

ดังนั้นจะมีเรื่องที่มัวหมองหรือคดีค้างคาอยู่นะมันไม่ได้นะฮะ
ก็จะต้องนำเรื่องดังกล่าวเนี่ย
ถ้าเคลียร์แล้วเรียกว่าสะอาดแล้วไม่มีอะไรหมดจดนะฮะ
ไม่มีมณฑินก็ถึงค่อยที่จะนำชื่อนำนามนั้นขึ้นทูลเก้าได้
เพราะฉะนั้นจะเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท
แต่ทีนี้กรณีของสมเด็จวัดปากน้ำนั้นท่านมีอยู่หลายเรื่องนะฮะ
เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับรถเบนท์
กับเรื่องของกรณีของเกี่ยวข้องกับพระธรรมชโย
เรื่องรถเบนท์นั้นก็ยังมีประเด็นทางข้อกฎหมายอยู่หลายประเด็นนะฮะ
อย่างเช่นกรณีของการที่ท่านมีรถเบนท์นั้น
ท่านก็ไปเป็นผู้ครอบครองเป็นชื่อแรกนะครับ
ก็ต้องมีการเซ็นหนังสือในการที่จะรับรองการจดประกอบอะไรก็
รับรองเอกสารเพื่อที่จะไปจดทะเบียนนะฮะ

คือถ้าที่ฉันลองนึกเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้ถามคุณสุพัฒน์พจน์เนี่ยนะคะ
อันนี้คือความมั่นใจนะคะ

อาจารย์รอไหมคะว่าเขาต้องชี้ก่อน
ก่อนที่อาจารย์จะมั่นใจว่าว่าสมเด็จช่วงมัวหมองอะค่ะ
ผมพูดเรียนไปเมื่อกี้คือมีคดีค้างคาอยู่
เป็นเรื่องนำขึ้นทูลเก้าไม่ได้
แล้วมาชี้ชัดแล้วว่าเรื่องนี้รถผิดกฎหมาย
ก็ชี้รถนะคะชี้รถ

เพราะว่ากระบวนการสอบสวนเขาก็ต้องสอบต่อ
ก็มีทั้งเรื่องการใช้เอกสารที่อาจจะเป็นเท็จนะฮะ
เป็นเท็จแต่ท่านใช้เอกสารที่เป็นเท็จ
ท่านเป็นผู้รับรองนำไปยื่นจดทะเบียน
ข้อที่สอง การผิดเรื่องภาษีศุลกากร ค่ะ
ในเรื่องที่มีทรัพย์ที่หนีภาษีเนี่ย

คือถ้าผิดเราเอาเข้ามารู้ไม่รู้ก็ตามมัน
มันเป็นของที่ไปเลี่ยงภาษีเนี่ยนะฮะ
ก็มีโทษที่จะต้องรับเป็นความผิดอยู่แล้วนะฮะ

เป็นกรณีที่ผู้ที่ให้เนี่ย
ถ้าเป็นโยมเป็นอุบาสกอุบาสิกาธรรมดาเนี่ย

แต่นี่เป็นหลวงพี่แป๊ะนะฮะ

พอดีเป็นพระที่อยู่ในการปกครองด้วยนะฮะ
ท่านเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช

เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจ

ทีนี้หลวงพี่แป๊ะเนี่ยเอารถมาถวาย

เลื่อนสมณศักดิ์เป็นราชาคณะอะไรต่างค่ะค่ะ
มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาอีก
อาจารย์ขออันนี้มีพาดพิงผู้ที่อยู่ในคดีนี้ด้วยเนี่ยนะคะ

เมื่อสักครู่นี้ชื่ออีกหนึ่งชื่อที่ขึ้นมาก็คือ

ตอนนี้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญคือผู้ช่วยของสมเด็จช่วง

คือถึงแม้ว่าจะบอกว่ามีคนมาถวายแต่คนถวายคือคนใกล้ตัวจะไม่ให้ใครเขาสงสัยเลยเหรอ
ถ้าเป็นกฎหมายสุรากรเนี่ยคนคนที่ไปช่วยจำหน่ายช่วยขายช่วยอะไรเนี่ย

ถ้าเป็นพรบสรรพสามิตรไอ้การครอบครองอะ
ต้องรู้ว่าสินค้านั้นเขานำเข้ามาโดยผิดกฎหมาย

อันที่สองคุณภัยบูลบอกว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างมีคดีใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ไม่มีคดีนะฮะยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใคร
แล้วจะไปคาดคะเนว่าจะต้องแจ้งข้อกล่าวหาใครเนี่ยไม่ได้
เดี๋ยวนะคะ คือเรียนเข้าใจความหมายอาจารย์ไพบูลย์ว่า
แต่ต่อไปไงคะว่าตกลงจะเชื่อมถึงสมเด็จช่วงหรือเปล่า
ก็คือคาดคณีเอานะฮะว่าต่อไปมันจะเป็นยังไง
ก็ว่ากันได้ไปเรื่อยแต่ว่าณตอนนี้มันเป็นคดีนะครับ ค่ะ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณสุภพฤษบอกว่า
คือกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสุรกากร
หรือว่าจะเป็นกฎหมายสรรพสามิตก็แล้วแต่ถ้าเอางี้ถ้าจะผิด
คือต้องรู้ คุณสุพัฒน์พจน์กำลังจะบอกว่าสมเด็จช่วงไม่รู้ ต้องรู้

คนที่ถวายมาก็คือถวายมา

คนที่ถวายใกล้ตัวมากนะคะเป็นผู้ช่วยท่านนะคะ

พระมหาศาสนมุนีหรือที่ที่คนทั่วไปเรียกว่าเจ้าคุณแป๊ะเนี่ย

ในระหว่างที่สมัยนั้นนะฮะเมื่อปีห้าสามอะไรเนี่ย

พระครูพิทักษ์อะไรเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ไม่ใช่เงินไม่ใช่เงินของเจ้าคุณแป๊ะ
เป็นเงินของญาติโยมผู้ศรัทธาสมเด็จ
คนที่ศรัทธาเนี่ยเห็นว่าตรงนั้นมันมีพิธภัณฑ์อยู่แล้ว
พิพิธภัณฑ์อยู่ใต้องค์พระนะฮะ
แล้วแล้วมันมีจักรยานเก่ามี เรือเก่า

แล้วก็อยากจะให้มีรถเก่าๆรถโบราณเก่าๆเข้าไปไว้ตรงนั้น
เพื่อให้รุ่นคนรุ่นหลังได้ศึกษา ค่ะ
ผู้ที่ศรัทธาเจ้าคุณสมเด็จเนี่ยก็นำเงินเนี่ยมาถวายผ่าน เจ้าคุณแป๊ะ ค่ะ

ใครซื้อก็คือซื้อในนามเจ้าคุณแป๊ะแต่ว่าโดยเงินของผู้ศรัทธา

โจตนารมณ์ตั้งแต่แรกเลยท่านไม่ไม่ได้ซื้อมาใช้ส่วนตัว
ก็คือซื้อมาเพื่อเจตนารมณ์เอาไว้ในพิพิธภัณฑ์นั้น

เจตนารมณ์ของผู้ถวายด้วยของสมเด็จด้วย
สมเด็จช่วงหรือว่าหมายถึง

ท่านก็อยากจะมีรถโบราณไว้ในพิพิธภัณฑ์ อ่าเกีย อืม
ญาติโยมที่ศรัทธาท่านก็เห็นเจตนาตรงนี้ท่านก็สนับสนุนก็ได้

ถวายเจ้าคุณสมเด็จผ่านเจ้าคุณแปะ
ติดต่ออุปวิชาในการดำเนินการประกอบหรืออะไรยังไงเนี่ย
จะเป็นจะเป็นเจ้าคุณแป๊ะคนดำเนินการ
ใครเป็นคนคิดว่าจะต้องนำเงินจำนวนนี้ไปซื้อรถคะ

สั้นๆสั้นๆคือเจ้าคุณแป๊ะเนี่ยท่านเอารถวัดปากน้ำไปซ่อมที่อุวิชาน
แล้วท่านไปเห็นโครงโครงรถเก่า ซึ่งมันใช้อะไรไม่ได้แล้วเป็น โครง อืม ค่
ท่านก็คุยกับคุณวิชาญว่ารถคันนี้ถ้าประกอบขึ้นมาบูรณะขึ้นมา
แล้วเอาไปพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่
คุณวิชาญบอกว่าใช้ สี่ ล้านบาท ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนะคะแปลว่าความต้องการมาจากเจ้าคุณแป๊ะ

ญาติโยมถวายเงินก่อนหรือหลังความต้องการนี้คะ
หลังสิฮะพอไป เจอก่อนก็มาคุยว่าเออพรรคพวกญาติโยมคนไหนที่สนใจ อ่า
จะร่วมบริจาคร่วมสมทุนเอารถค่ะ

ตอนที่เจ้าคุณแป๊ะไปเห็นโครงเนี่ยถามสมเด็จช่วงยังคะ
ไปเห็นนะคือมันเป็นเรื่องเรื่องภายในของของเจ้าพระคุณสมเด็จของเจ้าคุณแป๊ะ

เอาเป็นว่าเจ้าคุณแป๊ะไปเจอรถคันนี้
แล้วก็มีดำริที่จะถวายทำรถคันนี้ขึ้นมาบูรณะขึ้นมา
รถเก่านะไม่ได้เอามาขี่นะมันขี่ไม่ ได้มัน เก่ามาก เข้าใจค่ะ ค่ะค่ะ
หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้าสามนะฮะก็จะบูรณะขึ้นมา
เพื่อถวายเจ้าคุณสมเด็จแล้วนำเข้าเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ ค่ะ
ทีนี้ที่ฉันถามแบบนี้เพราะลอยต่อมานิดเดียวด้วยนะคะคุณสุพัฒนพจน์
ว่าคือเจ้าคุณแป๊ะไปเห็นนะคะแล้วก็ค่อยมาระดมปัจจัยจากญาติโยมบอก

สมเด็จช่วงก่อนไหมว่าจะถวายรถคันนี้

ก็คงจะต้องมีการคุยกันอะไรกันนะฮะ
คือเราก็ไม่ทราบว่าท่านไปเรียนกันอะไรยังไงเมื่อไหร่
ทีนี้ขอตัดจังหวะนิดเดียวกลับมาอาจารย์ภัยบูลค่ะ

อย่าไปตัดสินแทนเขาดีไหมคะว่าเขาเจตนาไม่เจตนา
เพราะดูแล้วคือคุณสุพัฒพฤษยังไม่รู้เลยนะคะ
หรือเรื่องการสืบสวนสอบสวน
แต่ที่ผมไปไปพูดก็คือว่า

คือมันไม่ได้เคลียร์ชัดว่าไม่ผิดนะฮะ
คือถ้าผิดก็จบแต่ถ้าไม่ผิดก็จบเหมือนกันนะฮะ
แต่ถ้ายังอยู่ระหว่างยังไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ยนะฮะ

อย่าเพิ่งนำนามขึ้นทูลเกล้านะฮะ
อย่าเพิ่งดำเนินการเรื่องการแต่งสถาปนาเป็นสมเด็จ
พระสังฆราชเพราะจะเป็นปัญหา
แต่ทีนี้มันเกิดจากมีฝ่ายที่
ก็เป็นคนใกล้ชิดของสมเด็จนะฮะ
ก็ออกมาเคลื่อนไหวในการที่ไม่ใช่ทางนี้นะ ค่ะ
เป็นพยายามที่จะไปกดดันว่ารัฐบาลต้องเร่ง

รวมทั้งอย่าไปแทรกแซงก้าวไกลอะไรต่าง

แต่ถ้าเป็นลักษณะที่ฟังเข้าใจเหตุผลกันว่าต้องรอนะฮะ

แล้วก็ว่ายังไงผลยังไงก็มาว่ากันอีกที
นี่เฉพาะกรณีเรื่องรถเบนท์ นะครับ ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ผมก็ไม่ได้ไปฟันธงว่าผิดไม่ผิดอะไรนะ

ตรงอาจารย์ภัยบูลรอว่าชี้ผิดชี้ถูกเรื่องรถเบนท์ไหมคะ?

รอแล้วก็ระหว่างรอก็คืออย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนำขึ้นทูลเก้า

แต่แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าผิด

คือถ้าเขาจะเสนอชื่อไปถึงนายกนายกพิจารณาขึ้น

โอ้โห นำขึ้นเรื่องขึ้นทูลเก้านะฮะ
แล้วเกิดท่านโปรดเกล้าแต่งตั้งขึ้นมา
เอาก็ค่อยว่ากันตอนนั้นไหมคะ
โอ้โหมีมันไม่ เคยมี ประเพณี ทำอย่างนั้น ได้ เพราะตอนนี้เขายังไม่บอกว่า ผิดนะ
โดยเฉพาะตำแหน่งนี้ด้วยนะฮะ
ปกติปกติราชการนะนะ
ข้าราชการปลัดกระทรวงอธิบดีนะฮะ
ก็ยังไม่ได้เลยอธิการบดีมีเรื่องยังไม่ได้เลย

คุณสมบัติไม่ขาดนะแม้มีคดีคาอยู่
ก็ยังแต่งตั้งได้

แต่อันนี้ไม่ใช่ฮะเป็นการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช
เป็นศูนย์รวมของจริยธรรมจริยวัตรนะฮะ
ไม่ใช่ เรื่องง่ายๆไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ที่ แต่แต่ที่อาจารย์
แล้วนี่ก็เรื่องเดียวว่ารถเบนท์นะยังเป็นเรื่องเดียว

แต่ที่สำคัญอาจารย์ภัยบูลคะอำนาจไม่ได้อยู่ที่อาจารย์ภัยบูลค่ะ
เพราะว่าอำนาจกฎหมายสงฆ์บอกว่าอยู่ที่มหาเถระสมาคม
ซึ่งท่านก็ประชุมกันแล้วมีมติแล้ว
อาจารย์โทษนะคะอาจารย์ไม่มีสิทธิ์เลยนะคะ

เพราะว่าการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชนั้นเป็นพระราชอำนาจ

เรียนแทรกนิดเดียวแทรกนิดเดียวเรียนแทรกนิดเดียวว่า
อาจารย์ภัยบูลพยายามจะตีความกฎหมายให้เข้าทางตัวเองหรือเปล่าคะ?
โอ้โหเขียนอยู่ในตัวบทเลยฮะมาตราเจ็ด
แต่ว่ากระบวนการขั้นตอนในการนำนามเสนอนั้นนะฮะ
พิจารณาของใช้โปรดเกล้านั้นนะฮะ

ก็อาจารย์นั่นแหละที่ไปยื่นให้ตีความใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผู้ตรวจเนี่ยเขาก็ชี้ออกมานะฮะ
แต่เท่าที่ผมทราบมาตอนนี้นะครับ
ผมก็ไปตรวจดูแล้วในรายงานการประชุมระหว่างพิจารณากฎหมายฉบับนี้นะฮะ

กลับมาค่ะคือถึงแม้ยังไม่ชี้ผิดชี้ถูกก็แล้วแต่ถึงตัวบุคคลครอบครองนะคะ

มันคือเรื่องของความศรัทธามณฑินด้วยนะคะ ถ้าจะพูดเรื่องมนทินเรื่องศรัทธา
มันก็ว่ากันได้ไปเรื่อยๆนะครับ มลทินศรัทธามลทินก็ดีความไม่เหมาะสมก็ดี
อะไรก็ดีที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยผมผมถามว่าใครเป็นคนพูด
ใครเป็นคนจุดเริ่มต้นพูดแล้วคนพูดมันมีกี่คน
ท่านต้องดูมุมกว้างๆเลยนะฮะว่าพระสามแสนรูป ท่านท่านเคลื่อนไหวเรื่องนี้ไหม
เหมาะสมไม่เหมาะสมเอาไว้ก่อนอย่างคุณไพบูลย์เนี่ยพระสงฆ์ท่านได้พูดไหม
และประชาชนโดยทั่วไปส่วนใหญ่ท่านพูดเหมือนคุณไพบูลย์ไหมอันที่หนึ่ง
อันที่สองคือถ้าจะบอกว่ามีคนกล่าวหาอย่างโน้นอย่างนี้
แล้วไม่สามารถที่จะแต่งตั้งสถาปนาอะไรได้เนี่ยมันจะไม่สามารถแต่งตั้งใครได้เลย
คุณไพบูลย์ลองเสนอใครมาสักสักสักท่านหนึ่งแล้วจะสถาปนาเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่ามีมลทินตรงไหน มันไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นมันต้องมีหลักมีเกณฑ์นะฮะท่านบอกว่ามีมลทิน อะไรเนี่ยท่านต้องบอกเป็นคดีหรือยัง อันนี้คดียังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้เป็นคดีด้วย
ขอสั้นนิดเดียวค่ะก่อนจบช่วงแรก ก็ในระหว่างที่ยังไม่ชี้เนี่ยนะคะ

ไม่ได้เร่งฮะไม่ได้เร่งเลยเพียงแต่ว่าต้องไปเป็นตามกระบวนการ
ก็ในเมื่อ มหาเถรสมาคมท่านรับรองอย่างนั้นมาก็ต้องส่งต่อซึ่ง ต้อง
และต้องต้องรอให้มีการตีความไหมคะว่าตกลงนายกหรือมหาเถระสมาคมกันแน่
ไอ้เรื่องตีความกฎหมายฉบับนี้นะฮะจะจะยังไงฮะ
จะเหมือนกับตีความเรื่องเกษตรกรหรือเปล่า
คือก็ชัดเจนอยู่แล้วคุณไพบูลย์เป็นนักกฎหมายอ่านกฎหมายไม่เป็นเหรอฮะ
ว่าเริ่มจากตรงไหน อ่านได้ไหมฮะ เคยอ่านไหม อืม
เพราะ อ่านไง เพราะอ่านกฎหมายตัวบท เขียนว่าต้องเริ่มที่นายก อืม อืม แล้วแล้วแล้วแล้วแล้ว

ถรสมาคมเห็นชอบ นะ เขียน อย่างเงี้ยใน ตัวบท ผมถาม ผมถามคุณ ไพบูลย์อะอะ

ไม่เป็นไรเอาว่าผู้ตรวจซึ่งมีอำนาจตามหน้าที่ตามกฎหมายให้เขาวินิจฉัยออกมา
ถ้าวินิจฉัยออกมาเป็นอย่างที่ผมพูดนะฮะ ค่ะ
มติที่มีมาแล้วนั้นโมคะเลยเมื่อโมคะไปแล้วนะฮะ

อาจารย์ภัยบูลตัดนิดเดียวอาจารย์บอกว่าก็รอผู้ตรวจรอผู้ตรวจไหมคะรอผู้ตรวจชี้ไหมคะ
คือทุกอย่างดำเนินการไปพร้อมๆกันได้นะครับ
ทางผู้ตรวจผู้อะไรที่คุณใบบุญไปยื่นก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วทาง การจะเสนอ ทูลเกล้าอะไรต่ออะไรก็ก็ดำเนินการต่อได้นี่ฮะ

เดี๋ยวนะคะคือถ้าขนานกันแบบนี้เขาก็แย้งแบบเมื่อกี้นะคะ

ถ้าจะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น เชื่อผมสิ
แต่ต้องเห็นใจนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ท่านเป็นผู้ที่จะต้องนำนามขึ้น ทูลเกล้านะฮะ
ถ้ามีคดีตั้งขนาดนี้มีเรื่องไม่ใช่คอรหาแล้วนะ
ตอนนี้ยกระดับว่ารถก็ผิดอะไรต่างๆจอว่าจะกลายเป็นคดีแล้วอะนะฮะนะ
มันก็ต้องท่านก็ต้องฟังดูอีกสักระยะหนึ่งนะฮะ
ข้อที่หนึ่งนะครับ นะและยังมีบอกว่าไอ้ขั้นตอนที่เสนอมา ค่ะค่ะ
มันจะผิดขั้นตอนตามกฎหมายด้วยท่านก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะฮะ
ซึ่งการรออีกสักระยะหนึ่งนี่มันเป็นเรื่องปกติมาก
ไม่ใช่ผิดปกติอะไรเลยแต่ไอ้การที่มาเร่งบอกว่าต้องรีบดำเนินการ
รีบดำเนินการนั่นแหละผิดปกติเหมือนกับรีบให้สถาปนาเสีย
เมื่อเป็นสมเด็จพระสังฆราชแล้วไอ้เรื่องคดีต่างๆทั้งหลาย
มันจะได้ดำเนินการไม่ได้ สิ่งนี้ต่างหากที่พวกเราเป็นห่วง
แล้วแล้วไม่เชื่อเลยว่าจะมีทางเป็นไปได้ เพราะว่าไม่ว่านายกไหนโดย
เฉพาะนายกพลเอกประยุทธ์ท่านไม่มีทางกล้ายอมที่ว่า
มีคดีขนาดนี้แล้วก็อันนี้เฉพาะเรื่องรถเบนซ์อย่างเดียวนะ
ยังมีเรื่องอื่นที่ไม่ว่าเรื่องเกี่ยวกับพระธรรมชโย
แล้วยังมีในเรื่องรถเบนซ์ก็ยังมีอีกหลายกรณี
เดี๋ยวฉันขอตัดก่อนคือจะรีบไปไหนคะคุณสุ
รีบครับผมบอกว่าให้เป็นไปตามกระบวนการ
ไปตามกระบวนการเป็นไปตามธรรมชาติไปตามหลักการเลยไม่ได้รีบ
ไม่ได้รีบเลย ถ้าถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นผมเข้าใจละ
คือผมว่าท่านสุพัฒน์พจน์เนี่ยนะท่าน
โอเคอย่างนี้ถูกแล้วอะก็ใกล้เคียงกันก็คือเป็นไปตามธรรมชาตินะ
เข้ามาอะไรต่างนี่มันมันเป็นเรื่องซึ่งไปกดดันทางรัฐบาลเขามัน
ถูกอะฮะ อาจารย์นิดเดียวต้องมาทางนี้บ้างแล้วค่ะ

ตกลงตกลงที่มีเร่งเร้าเนี่ยที่พุทธมนตร
ความหมายคือของผมเนี่ยผมผมไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเร่ง
แต่ว่าในขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้บอกว่าให้ไปรอ
คือให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับ
วินิจฉัยเรื่องชอบไม่ชอบอะไรก่อน

ผู้ที่มีหน้าที่อะไรต่างๆ ก็ทำไปตามปกติ

เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ภัยบูลพูดถึงอยู่ที่นายก
ครับ ฮะ มศไปถึงนายกแล้ว ยังยังอะอยู่ที่รัฐมนตรีสำนักนายกอยู่ อ่า ครับ
ถ้าสมมุติไปถึงนายกแล้วตอนนี้นายกให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกว่าต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะมันมีความขัดแย้งเนี่ยนะคะ
ถ้าตรงนี้ยังมีความขัดแย้งแล้วนายกยังไม่ได้ดำเนินการต่อ
อันนี้ถือว่าอยู่ในลักษณะของขั้นตอนปกติหรือเปล่าคะ?
ไม่ปกติฮะคือ คือคืออย่างนี้ฮะผมผมไม่ได้หมายความว่าท่านท่านนายกจะไปดึงเรื่อง อ้าว
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเพียงแต่ว่าคือคือถ้าถ้าจะรอในความหมายของคุณไพบูลย์

แต่ถ้าถ้ารอในระยะเวลาตามสมควรแล้วก็ให้มามีคนพูดจากัน
ตรงไหนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไร แล้วก็ เอ่อดำเนินการไปตามขั้นตอนเนี่ย ค่ะ ค่ะ

ขอทั้งสองท่านพักหายใจแป๊บหนึ่ง
ช่วงหน้ากลับมาที่เถียงกันเนี่ยสาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่กฎหมาย

เอาแค่ว่าฝั่งหนึ่งจะให้สมเด็จช่วงขึ้น

แค่นี้ป่ะคะไม่เกี่ยวกับกฎหมายไม่เกี่ยวกับคดีหรือเปล่าคะ